เซลล์สาวเธอถูกฆ่าหันศพแล้วนำร่างไปฝังไว้ใต้ทางด่วน
ตำรวจจับได้ทันควันเลยค่ะ
คนก่อเหตุคือแฟนนุ่มของเธอเอง
ตำรวจเค้นสอบสารภาพเลยว่าทะเลาะกัน

หลังจากรู้ว่าเสียชีวิตหั่นศพเป็นชิ้นๆทั้งหมดเจ็ดชิ้นค่ะ
นำไปฝังไว้ใต้ทางด่วนใส่ถุงดำไปฝังเอาไว้

มาจากเรื่องของความขัดแย้งผู้ตายพยายามตีตัวออกห่าง โอ้โห
และนี่เป็นภาพที่ตำรวจ ไปขุด ไป ขุดเอาเนาะ
แต่มันก็เป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมเกินไป
แล้วตอนไปจับได้เนี่ยก็นั่งนิ่งอยู่ในห้อง
ตอนไปเจอเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมาไล่เลียงเหตุการณ์
ให้ได้เห็นกันให้ได้ดูกันสำหรับเรื่องนี้
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการคุมตัว
นายชาญวิทย์หรือว่าดอนอายุสามสิบห้าปี
ผู้ก่อเหตุฆ่าหันศพแฟนสาวนะคะ
คนนี้แหละเสื้อดำกางเกงเขียว
คือนางสาวอรนันต์หรือว่าพินนราธรอายุสามสิบปี
แล้วนำร่างไปฝังไว้ใต้ทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์
ถนนประดิษฐ์มนุธรรมใกล้ใกล้กับตลาดหัวมุม
กลางเมืองเลยนี่พาไปชี้จุดที่นำชิ้นส่วน
ศพเจ็ดส่วนไปทิ้งเอาไว้นะคะที่ใต้ทางด่วน
กู้ภัยก็ไปเก็บหลักฐานขุดขึ้นมา
พบถุงดำหลายใบแล้วค่ะนำออกมาชันสูตร
ไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์เป็นเพศหญิง
นะคะดูเนี่ยแยกชิ้นส่วนออกมา
ดอนผู้ก่อเหตุให้การว่าคบดูดูใจกับผู้ตายมาสองปี
นัดเจอกันที่ห้องเกิดเหตุเป็นประจำ
เจ้าหน้าที่ที่อาคารที่พักดังกล่าวทราบมาโดยตลอด
แต่ว่าระยะหลังเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่าผู้ตายอายุยังน้อยเป็นคนหน้าตาดีอัธยาศัยดี
จึงเกิดความหึงหวงค่ะแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ถามว่าเนี่ยเป็นการฆาตกรรมที่โหดเยี่ยมจริง
ไปเอาแนวคิดแนวทางมาจากไหน

ดูภาพยนตร์ฆาตกรรมแนวสืบสวนสอบสวนฆ่าหันศพของฝรั่งมา

ก็เลยนำมาเรียนแบบในการก่อเหตุค่ะ
แต่นี่มันเป็นคนที่คุณรักและคุณคบหาเขาอยู่ไง

ก่อเหตุวันที่ยี่สิบแปดตอนกลางคืนค่ะ
ตัวเขาและแฟนสาวบอกว่ามีปากเสียงกัน
เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาความรัก
ก่อนที่ฝ่ายชายจะทำร้ายร่างกายจนฝ่ายหญิงหมดสติ
วันรุ่งขึ้นยี่สิบเก้ากันยามาทราบว่าแฟนสาวเสียชีวิตไปแล้ว
คุณคิดดูนอนอยู่กับร่างไร้วิญญาณของแฟนตัวเองมาหนึ่งคืนเต็ม
คือเอาง่ายแฟนตายนอนอยู่กับศพ
นอนอยู่กับศพมาคืนนึงอะค่ะแล้ว

กระทั่งสามสิบกันยายนจึงวางแผนหั่นศพ
โดยออกมาซื้ออุปกรณ์ในการหั่น
ทั้งมีดทั้งเลื่อยและขวาน
ที่มีความคมพิเศษ

แล้วก็มีการจัดแยกชิ้นส่วนศพในห้องน้ำออกเป็นเจ็ดส่วนค่ะ
ส่วนนี้ใส่ในถุงดำแยกกันเจ็ดชิ้นเจ็ดถุง
จากนั้นสองทุ่มหิ้วถุงดำลงจากคอนโด
แล้วเอาไปฝังไว้ใต้ทางด่วนฉลองรัฐ
เอาจริงคดีนี้เนี่ยนะต้องชื่นชมแม่บ้านของห้องพักเพราะอะไรรู้ไหมคะ
แม่บ้านเองมีไหวพริบดีมากช่างสังเกตดีมาก
เพราะว่าแม่บ้านเขาจะเข้าไปทำความสะอาดห้องพักที่อยู่ติดกับห้องเกิดเหตุ
แต่ดันเปิดผิดห้องคุณ ตอนนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุไม่ได้อยู่ในห้องหรอก
ตอนแม่บ้านเปิดเข้าไปมีกลิ่นคาวมาเตะจมูก
เป็นกลิ่นคาวของเลือดอะนะ กลิ่นคาวเลือด
ในห้องน้ำที่เขาเปิดก๊อกน้ำทิ้งเอาไว้
ก็เลยสงสัยว่าห้องนี้มันจะต้องเกิดเหตุไม่ดีแน่
ก็เลยแจ้งตำรวจสุดท้ายตำรวจมาตรวจสอบนี่แหละ
ตอนตำรวจมาเนี่ยนะผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ในห้องกับคุณ
ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ขัดขืนไม่ได้อะไรเลย
ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะ
ส่วนของคดีตอนนี้ตำรวจนี่แหละค่ะเป็นแบบนี้เลย
อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ก่อเหตุ
แล้วจะให้นักประดาน้ำไปงมหาอุปกรณ์ที่ใช้หั่นศพอะ
ทั้งมีดทั้งขวานเนี่ยเพราะว่าผู้ก่อเหตุเขาให้การว่า
หลังจากนั้นเอาไปทิ้งคลองห่างจากตลาดนัดเรียบด่วนเนี่ย

เบื้องต้นตำรวจเนี่ยนะคะนี่จุดนี้นี่

ไปดำหานะคะว่าจะไปเจออุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุหรือเปล่า
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจเขาไปเจอเพียงโทรศัพท์
แล้วก็ไปเจอเลื่อยที่ใช้ก่อเหตุ

เอาละหลังจากนี้เดี๋ยวจะต้องมีของกลางในคดีอีกหลายอย่าง
เดี๋ยวจะไปหาเพิ่มเติมจนกว่าจะครบนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเบื้องต้นเนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่น

น่ากลัวมากนะคะเหตุการณ์นี้